คุณผู้ชมฮะที่กระบี่เกิดเหตุอุกอาจนะครับ
เพราะว่ามีคนร้ายมาจ่อยิงกกหูแม่ม่ายสาวดับคาสวนยางเลยนะฮะ
อกจากยิงกกหูแล้วยังกระหน่ำยิงอีกหลายนัด
คนที่มาเห็นเหตุการณ์เป็นหลานชายนะครับ
แต่ทีนี้ต้องดูนะฮะเหตุของการสังหารครั้งนี้
ตำรวจตั้งไว้สามประเด็นนะครับ
นี่ฮะตำรวจสพเขาพนมของกระบี่นะฮะ
เข้าตรวจสอบเหตุยิงกันเสียชีวิตภายในสวนยางพารา
ในพื้นที่อำเภอเขาพนมจังหวัดกระบี่นะครับ
พบศพของนางสาวปิ่นมณีอายุสามสิบเจ็ดปี

ลักษณะถูกจ่อยิงเข้ากกหูขวา
ทะลุท้ายถอยอีกหนึ่งนัดนะครับ
อกจากนี้อย่างที่บอกไปว่ายังโดนกระหน่ำยิงอีก
เพราะว่าพบรูกระสุนปืนที่แขนขวาอีกนะครับ
นางสาวปิ่นมณีคนตายเป็นเจ้าของสวนยางแห่งนี้
ซึ่งในทุกวันนะเธอก็จะมาดูทั้งสวนยาง
แล้วก็มาพักอาศัยอยู่ที่ขนำตรงนี้นะครับ
ซึ่งจริงแล้วตอนที่ตำรวจมาพบศพตอนแรกนี่คุณ
รถจักรยานยนต์คันนี้ทับร่างของผู้ตายเอาไว้
ลักษณะเหมือนแบบผู้ตายอาจจะนั่งคล่อมรถแล้วถูกยิง

แล้วก็เสียชีวิตโดยมีรถจักรยานยนต์ทับร่างเอาไว้นะครับ

แล้วก็โทรศัพท์มือถืออยู่ครบทรัพย์สินอยู่ครบ
ข้างศพพบกระสอบปุ๋ยใส่อุปกรณ์ทำสวนและหน่อไม้ตกอยู่
ห่างไปประมาณสิบเมตรพบมวลบุหรี่สูบใหม่
แต่ยังไม่ได้จุดนะตกอยู่หนึ่งมวลนะครับ
บนพื้นยังพบรอยรองเท้าผ้าใบ
เจ้าหน้าที่ก็เก็บร่องรอยรองเท้าผ้าใบไว้เป็นหลักฐาน
สอบสวนทราบว่าช่วงเวลาประมาณบ่ายสามโมง
ชาวบ้านได้ยินเสียงปืนดังขึ้น สี่ถึงห้า นัด
แต่ไม่คิดว่าเป็นเหตุยิงกันก็เลยไม่มีใครเข้ามาดู
ก็เลยไม่มีใครเห็นว่าคนร้ายเป็นใครและมากันกี่คนนะครับ
แม่ของคนตายเล่าให้ฟังแบบนี้ครับ
บอกว่าลูกสาวเลิกกับสามีมากว่าสิบปีแล้ว
ตอนนี้อยู่เป็นโสดแล้วก็พักอาศัยอยู่กับแม่
แล้วก็หลานชายวัยสิบสามซึ่งปกติลูกสาวจะเข้ามาตรวจสวนทุเรียน
แล้วก็ใกล้กับสวนยางนี้เป็นประจำนะครับ
ออกจากบ้านมาตั้งแต่ช่วงประมาณก่อนบ่ายสามโมง
ตกเย็นลูกสาวยังไม่กลับบ้านสักทีนะฮะก็เลยโทรหาแต่ไม่มีคนรับ
ก็เลยให้หลานชายตัวน้อยตามมาดูที่ขนำ

ก่อนหน้านี้ลูกสาวไม่เคยพูดให้ฟังว่ามีปัญหาเรื่องใดบ้าง
และปกติลูกสาวจะไม่ค่อยออกไปไหนและไม่เคยมีปัญหากับใคร
ทีนี้แม่ก็เลยยังมืดแปดด้านเลยนะ
ไม่รู้ว่าเกิดจากอะไรที่ลูกสาวถูกยิงตายนะครับ
ส่วนวันนี้นะฮะนายสมบูรณ์ดำเขียวลุงของผู้ตาย
ก็บอกว่าตอนนี้เตรียมพื้นที่ในการจัดงานศพไว้ที่วัดเทพนมนะครับ
ทีนี้ก็บอกเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับหลาน
บอกว่าหลังจากหลานสาวเลิกรากับสามี
เพราะว่าสามีถูกตำรวจจับติดคุก
หลานก็มาอยู่ที่บ้านกับแม่เนี่ยนะครับ
จากนั้นก็ไม่เห็นว่าคบหาใครใหม่หรือว่าขัดแย้งกับใครนะ
ก็เลยไม่รู้สาเหตุว่าหลานสาวถูกยิงตายจากเรื่องอะไรนะครับ
ญาติพี่น้องก็ไม่มีปัญหาอะไรกันเลยนะ
ตำรวจตอนนี้เรียกประชุมชุดสืบสวนคลี่คลายคดีนะครับ
เรื่องต้นเมื่อเช้านี้ตำรวจตั้งปมสังหารไว้สามประเด็น
ก็คือหนึ่งเรื่องของชู้สาวเนื่องจากผู้ตายเป็นแม่ม่ายหน้าตาดีนะฮะ
อาจจะมีผู้ชายมาติดพันธุ์จนนำไปสู่ความขัดแย้งนะครับ
ปัญหาขัดแย้งกันเองในหมู่ญาติหรือคนใกล้ชิด
แต่อันนี้ปรากฏว่าญาติที่เราไปสัมภาษณ์มา
เป็นลุงของผู้ตายบอกว่าทางญาติเองนะ
ก็ไม่มีปัญหากันไม่ได้ขัดแย้งกันนะครับ
แล้วก็สามนะครับปัญหาส่วนตัว
ตอนนี้ตำรวจอยู่ระหว่างเร่งแกะรอยเส้นทางหลบหนีของคนร้ายติดตามตัว

แต่ที่ตำรวจสันนิษฐานบอกว่าคนร้าย
น่าจะเป็นคนที่ฝ่ายหญิงหรือว่าผู้ตายรู้จักดี
เพราะการเข้าไปประชิดตัวแล้วก็จ่อยิงถึงกกหูขวานี่แหละฮะ
เป็นสิ่งสำคัญมากนะครับแสดงว่าประชิดตัวได้นะฮะ
ก็ต้องเป็นคดีใหญ่ในพื้นที่กระบี่สืบหาคนร้ายต่อไปนะครับ ค่ะ